ชุมพรเป็นอุบัติเหตุ
รถบรรทุกปลาทูสดมาสองตันกว่าค่ะ

เจ็บตัวไม่เท่าไหร่แต่มันจี๊ดใจเหลือเกิน
เพราะว่าตอนที่ปลาทูเกลือนถนนเนี่ยนะคุณ
ชาวบ้านเข้ามาแล้วก็เก็บปลาทูไปกันคนละตัวสองตัว

ไม่ได้เก็บคืนค่ะเก็บกลับบ้านเลย

ช่วงอำเภอละแมจังหวัดชุมพร
เต็มคันรถเลยนะคะห้าสิบลังค่ะ
น้ำหนักรวมแล้วเนี่ยสองตันกว่า
แล้วมันเกิดอุบัติเหตุคุณผู้ชมยางรถเนี่ยระเบิด
ทำให้รถพลิกคว่ำแล้วก็ไปขวางอยู่กลางถนนแบบนี้ค่ะ
รังพลาสติกที่แช่ปลาทูสดนี่โอ้โหดูสิลนเกลือนเลยนะคะ
ปลาทูเนี่ยกระจายเต็มพื้นถนนเลย
อันนี้เพิ่งเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องไปช่วยเหลือคนขับก่อนแหละ
แล้วก็ช่วยกันกวาดประทูลงข้างทาง
จะได้เคลียร์ผิวถนนแล้วให้รถคันอื่นผ่านไปได้
เพราะว่าเส้นนี้นะคุณผู้ชมมันเป็นเส้นทางหลัก

ถามว่าคนขับเป็นอะไรไหมคนขับไม่เป็นอะไรมากค่ะ

แต่ที่เขาบอกว่ามันเจ็บกระดองใจเหลือเกิน
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ดูสิเขาก็กำลังง่วนอยู่กับอุบัติเหตุใช่ไหม
คนขับรถก็รีบโทรแจ้งเหตุกับนายจ้างอยู่
แล้วดูชาวบ้านที่ผ่านมาสิคุณผู้ชม
เนี่ยก็เก็บปลาทูใส่ถุงพลาสติก
ฮิ้วกลับบ้านไปคนละถุงสองถุง

ได้แต่มองอยู่เฉยทำอะไรไม่ถูก
ทีนี้ตำรวจเนี่ยนะถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานหมดแล้ว

ถ้าเกิดเจ้าของปลาทูเนี่ยนะจะเอาเรื่องเนี่ยแจ้งความได้เลย

ชาวบ้านที่มาเก็บปลาทูไปเนี่ยนะคะ
เอาไปอาจจะบอกขอสองตัวพอ
มีตั้งหลายตัวมันตกอยู่ได้ไหม
มันไม่ได้เอาจริงมันเป็นทรัพย์สินเพราะอะไรล่ะ
คือการเก็บสิ่งของบริเวณที่เกิดอุบัติเหตุไป
โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของอันนี้เป็นการลักทรัพย์นะ

โทษอาญาเลยแหละโทษจำคุก หนึ่งถึงห้า ปี
แล้วก็ปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
คือบางคนอาจจะมองว่าแบบมันไม่เป็นไรไง
มันเป็นแค่ปลาทูมันไม่ใช่แบบทรัพย์สินเงินทองอะ
เมื่อกี้เอาไปถุงใหญ่เลยเอาไปตั้งหลายตัว
เป็นกระสอบเลยนะฮะเห็นใจนะครับ
ค่ะอันนี้ไม่ได้นะคุณผู้ชม
ดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
เป็นอุบัติเหตุใช้คำว่าเจ็บซ้ำเจ็บซ้อนได้ไหม
ของผู้หญิงคนนี้เห็นไหมคะ
คืออันนี้เป็นภาพวงจรปิดในปั๊ม
ผู้หญิงคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วลื่นล้มตรงนี้ค่ะ

ก็เช็คโทรศัพท์มือถือแล้วก็เอารถขึ้น
กำลังจะขี่ออกจากปั๊มไปแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะจังหวะนี้

จะเลี้ยวไปตรงอีกฝั่งนึงนะเนี่ยกำลังเลี้ยวแล้ว
เลี้ยวขวาไปปุ๊บโอ้โห

ใช่รถเก๋งขับมาทางตรง
แล้วก็ชนจนเธอล้มกลางถนนเลยนะคะ
ชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเด็กปั๊มเนี่ย จะวิ่งเข้าไปช่วยเหลือก็ต้องระวังนะ
เดี๋ยวจะมีรถมาชนอีกชาวบ้านก็เข้าไปช่วยเหลือเธอค่ะ
ถามอาการเธอว่าเป็นยังไงบ้าง
รายงานล่าสุดมาเนี่ยเธอไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ
คุณโชคดีนะลุกขึ้นมานั่งได้แล้วก็ไม่ได้เจ็บไปมากกว่านี้ค่ะ